ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากความรัก
แต่กลายเป็นจบลงด้วยการแจ้งความดำเนินคดีกัน
เป็นเรื่องของผู้ชายคนนึงนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังว่าไปเจอกับผู้หญิงคนนึง
รู้จักผ่านทางเฟซบุ๊กตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กคุยกันนัดเจอกันจนคบหากัน
พอคบกันปุ๊บผู้หญิงคนนี้ยืมเงินตลอดเลย
เริ่มจากผู้หญิงคนนี้บอกว่าทำบริษัททัวร์แล้วขัดทุน
ขอยืมเงินหน่อยครับบอกว่าแม่ป่วยหนักขอยืมเงินหน่อย
ขอยืมรถหน่อย ยืมทั้งเงินยืมทั้งรถ ครับ
ผู้ชายคนนี้บอกให้ไปหมดเลยทุกอย่างแต่สุดท้ายไม่ได้คืนสักอย่างเลยอะค่ะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสไปจับเลยนะคะไปเจอตัวผู้หญิงคนนี้แล้วจับเลย
นะคะ นางรัศมีพงมนตรีอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ข้อหาคือยักยอกทรัพย์ เพราะว่าไปสืบรู้มาว่านางรัศมี
เป็นลูกจ้างชั่วคราวที่สำนักงานควบคุมโครงการก่อสร้างถนนสายฉะเชิงเซาพนัฐนิคม
อยู่ในตำบลคลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ ตัวนางรัศมีคนนี้ถูกในโฟนามสมมุติ
อายุสี่สิบเอ็ดปี ไปแจ้งความ บอกว่าโอ้โห นางรัศมีเนี่ยนะ
เอาทั้งเงินเข้าไปเอาทั้งรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์เข้าไปแล้วหนีไปเลย
ตามตัวไม่ได้หายไปเลย ตัวผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับนางรัศมีผ่านเฟซบุ๊ก
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ แล้วก็คุยกันมาตลอดนะคะ
ช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วได้นัดเจอกันไปเจอกันที่คอนโดมิเนียมในซอยงามวงวานยี่สิบสอง
หลังจากนั้นก็ไปมาหาสู่กันตลอดค่ะ ตัวนางรัศมีบอกว่าเปิดบริษัททัวร์
ขาดทุนจนถึงขั้นต้องปิดกิจการ ตัวฝ่ายชายที่เป็นผู้เสียหายบอกว่านางรัศมีพูดจาดีมากเลย
น่าเชื่อถือมากก็เชื่อทุกอย่างทุกอย่างที่นางรัศมีร์พูดมาเชื่อหมด
นางรัศมีบอกกับผู้เสียหายว่าแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม
แล้วก็ขอยืมรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวไปใช้หน่อยได้ไหม
ตัวฝ่ายชายบอกว่าสงสารมากด้วยความรักด้วยคบหากัน
ให้ไปหมดเลยขอเงินก็ให้ขอรถก็ให้นะคะ
ไปสักพักนางรัศมีร์บอกว่าขอเงินค่าน้ำมันด้วยได้ไหม
ขอค่าน้ำมันด้วย ใช่ โอนเงินมาหน่อยต้องจ่ายค่าน้ำมันรถ
ตัวฝ่ายชายบอกว่าตลอดเวลาที่คบกันนางรัศมีขอเงินมาตลอดค่ะ
ก็ให้ทุกครั้ง รวมรวมแล้วโอนไปนับแสนบาท ครับ
มกราคมปีนี้นะคะ ขาดการติดต่อไปเลยอะ อืม
เฟซบุ๊กก็ติดต่อไม่ได้ มือถือก็ติดต่อไม่ได้
พยายามตามหาหลายที่หาไม่เจอ ที่บ้านแม่ของนางรัศมีก็ไปหานะคะ
ตามไปหาถึงบ้านแม่ก็ไม่เจอแม่ของนางรัศมีร์บอกว่า
ลูกไม่ได้กลับบ้านมานานมากแล้วตัวฝ่ายชายก็เลยรู้สึกว่า
โดนหลอกแน่เลยก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
กับตำรวจสพรัฐนาธิเบสค่ะ
คือเวลาเขาเขาไปทำงานเนี่ย เวลาเขาไปทำงานปุ๊บ ไปไปทัวร์เนี่ยเวลาเขาออกทัวร์ต่างจังหวัดได้ เออเก่งวะ
กลับเลยเขาก็กลับไม่ได้เขาต้องรอรถตู้มากลับพร้อมรถตู้ ใช่ เห็นใจฮะเห็นใจ เห็นใจแม่เขา เราเดินทางลำบากว่างั้นเถอะ เราก็เห็นใจ รถไปทำงาน
มากกว่าเพราะว่าแม่เขาป่วยเป็นโรคหัวใจเพราะว่า

เขา อืม แล้วแล้วแม่เขาป่วยจริงป่ะ ก็แม่เขาก็ช่วยหลอกด้วย

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำนางรัศมีเนี่ยนะคะ
เธอก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
คือในมุมของเธอเธอก็อ้างในลักษณะที่ว่า

ก็คบหากันรักกันฝ่ายชายก็ให้นี่
ส่วนรถกระบะที่ยืมไปเนี่ยค่ะ
รัศมีร์บอกว่ามีคนรู้จักขอยืมไปอีกทอดหนึ่ง

ก็เลยยังเอามาคืนให้กับฝ่ายชายไม่ได้ตำรวจก็เค้นสอบจนสุดท้าย
รัศมียอมรับว่าอ๋อ รถกระบะ เอาไปจำนำเรียบร้อย
ครับได้เงินมาหกหมื่นบาท นี่ค่ะ นางรัศมีเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้นะคะ อืม
หลายครั้งแล้วค่ะตำรวจบอกนะคะมีผู้เสียหายอีกรายหนึ่ง
ในพื้นที่สนยานาวาได้ไปแจ้งความเอาไว้ด้วย
ก็คือผู้หญิงคนนี้คนเดียวกันเลย
พฤติกรรมเหมือนกันไปหลอกอย่างนี้ค่ะ
นี่เขารู้จักกันทางเฟซบุ๊กแต่ก็ได้เจอตัวนะ

ทีนี้ก็เลยถูกหลอกไปเลยฮะ